เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาหน่อยนะฮะ
คือญาติกันเนี่ยแทงกันตายซะแล้ว

อ้างว่าญาติที่เป็นผู้ตายเนี่ย

ตอนแรกเขาไม่รู้ว่าเป็นใครโจรขโมยที่ไหนหรือเปล่า
แทงสวนใส่ไปสามสี่ทีแล้ววิ่งตามลงมาข้างล่าง

ทีแรกบอกในห้องไม่รู้ใครงัดห้องมา
นึกว่าโจรผู้ร้ายผมก็เลยแทงใส่ไปสามสี่ที
วิ่งตามลงมาข้างล่างนี่ไปแทงเขาอีกทีนึงนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วผู้ตายก็พยายามนู่นแหละฮะเดินหนี กลับไปยัง
นี่แต่ต้องวิ่งไปด้วยเพราะว่าคนนี้ก็วิ่งตามอีก

แล้วเดี๋ยวจะมีคนขี่จักรยานยนต์มาสมทบอีกนะฮะ
ผู้ชายสองคนเดินตามไปอีก
คือคนที่เดินตามไปตอนหลังเนี่ย
มองไปที่จุดที่ทิ้งขยะเห็นหลอดไฟ

ตีสองครึ่งนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาที่นี่คือ
เคหะอเงินย่านสายไหมนะครับในกรุงเทพ
แล้วเห็นในก๊อตคนก่อเหตุเห็นไหมฮะ
พยายามเดินไล่ผู้ตายไปผู้ตายก็พยายามวิ่งหนีขึ้นตึกตัวเอง

โอ้ยนี่ก็คือเอาวิ่งหนีเอาชีวิตรอดแล้วอะ
แล้วอีกสองคนที่ขี่จักรยานยนต์มานี่ฮะก็เดินไล่ตามในก๊อตไป
คือจากภาพในกล้องวงจรปิดมันเห็นเหตุการณ์แต่ไม่ได้ยินเสียงนะ

ก็เลยไม่รู้ว่าใครตะโกนว่าอะไรยังไงกันบ้าง
นี่ฮะแล้วก็จะเห็นว่าตัวของผู้ตายเนี่ยพยายามเดินขึ้นบันได
เพราะอาคารของตัวเองอยู่ที่อาคารตรงนี้นะฮะ
สุดท้าย ไปเสียชีวิตอยู่บนชั้นสามของอาคารนะครับ
ซึ่งกล้องวงจรปิดมันไม่สามารถบันทึกภาพไปถึงบนอาคารได้มันมันเห็นแค่ด้านหน้านะฮะ
กับลานจอดรถของ อาคารเคหะอเงิน ซึ่งเขามีหลายหลังนะฮะอาคาร
ตีสองครึ่งคืนที่ผ่านมาครับผู้ที่เสียชีวิตที่ถูกแทงแล้วหนีเข้าไปเนี่ย
อันนี้คืออีกมุมหนึ่งนะฮะด้านบนนะฮะ นี่คือนายสมเกียรติขันทองอายุสี่สิบสี่ปี
ค่ะ นี่คืออาคารสามของเคหะอเงินที่คือที่พักของเขาอยู่แถวสายไหมกรุงเทพ
เขาเดินไปนี่คือ โซซัดโซเซนะฮะ แต่มุมนี้จะชัดว่าเสื้อนี่แบบเลือดโชกเลยเห็นไหม ค่ะ อืม
จากข้างล่างจนเดินขึ้นตึกยังดูเหมือนท่าทางยังพอไหวอยู่ คือนี่เลือดนี่ไหลลงมาตามขาจะเห็นว่าที่ขา
เงาอันนั้นคือเลือดนะคะ คือตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มต้องเกาะราวบันได
เสียเลือดมากครับทุกผู้ชมครับ สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะครับ
ถ้ามุมนี้สังเกตที่พื้นแม้จะเห็นเสื้อไม่ชัด
แต่เห็นไหมฮะรอยหยดตามทางไปน่ะนั่นคือเลือดทั้งนั้นนะครับ ค่ะ
แต่อีกจุดหนึ่งที่เขาขึ้นบันไดแล้วก็เกาะราวบันไดค่อยขึ้นไปเนี่ย
พอขึ้นพ้นบันไดไปมันจะไม่เห็นไม่เห็นมุมด้านบนที่เขาไปเสียชีวิตอยู่แล้วนะครับ
โอ้โหแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถึงไล่แทงกันจนเสียชีวิตแบบนี้นะครับ
ตีสองครึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ หลังได้รับแจ้งเหตุเนี่ยอันนี้ตอนแรกนะฮะ
ที่ว่า แทงอีกแผลหนึ่งแต่ความจริงผู้ตายเขาโดนมาสี่ห้าแผลแล้วนะฮะ
ทางกู้ชีพกู้ภัยที่ได้รับแจ้งเหตุเมื่อคืนนี้มาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็พยายามที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่แล้วนะครับ
แต่ว่านายสมเกียจวัยสี่สิบสี่ปีเสียชีวิตนะครับ
คนในกล้องวงจรปิดที่วิ่งไล่แทงแล้วก็ไล่ตามเขา
ชื่อก๊อตนะฮะในก๊อตชูจิตอายุยี่สิบแปดปี
สภาพศพจากการชนะสูตรเบื้องต้นพบว่านายสมเกียจถูกแทงเข้าตามร่างกายไปห้าแผลด้วยกันนะครับ
โดยเฉพาะที่หน้าอกนะฮะมีแผลขนาดใหญ่นะฮะ
นี่ครับ ห้าแผลนะฮะ
นายสมเกียจผู้ตายกับนายก๊อตผู้ก่อเหตุเป็นญาติกันนะครับ
จากการสอบสวนในเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุ
ตัวของในก๊อตคนก่อเหตุนะฮะ อ้างว่าแบบนี้ครับ
อ้างว่าช่วงตีสองเมื่อคืนนี้เขานอนหลับอยู่ในห้องพักของห้องพักของเขา
ซึ่งอยู่ชั้นหนึ่งของตึกยี่สิบเจ็ดนะฮะ
แล้วอยู่เนี่ยมีคนมางัดห้อง
ในห้องเนี่ยมีลูกมีเมียด้วยซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นใคร
เพราะว่าปิดไฟอยู่ด้วยความตกใจก็เลยหยิบมีดในห้อง
แทงใส่คนร้ายที่งัดห้องเข้ามาไปสองสามที
เพื่อป้องกันตัวแล้วก็ชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินต่างที่อยู่ในห้อง
จากนั้น คนร้ายเนี่ยที่บุกงัดห้องก็วิ่งลงไปข้างล่าง นะฮะ
เขาก็วิ่งตามไปดูพบว่าเป็นนายสมเกียจ นายสมเกียจก็วิ่งหนีลัดสนามย่าจากตึกยี่สิบเจ็ดของนายก๊อต
จะกลับมาที่ตึกสามที่เป็นตึกของนายสมเกียจเอง แต่ห่างกันแค่สามร้อยเมตรนะฮะ
ฟังเลขที่อาคารอาจจะดูแบบตัวเลขเยอะเหลือเกินแต่ว่าห่างกันแค่สองร้อยเมตร
จากนั้นตามภาพกล้องวงจรปิดเลยครับนายก๊อตนี่ไม่ได้หยุดนะฮะไปแทงเขาอีกทีนึงแล้วก็
ไล่ตามไปต่อโดยมีคนขี่จักรยานยนต์มาอีกสองคนเป็นผู้ชายที่เดินตามไปด้วย
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
จุดที่เกิดเหตุเริ่มแทงกันอะเขาอยู่ชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะครับ วันนี้แม่บ้าน
ล้างทำความสะอาดคราบเลือดจนออกจากพื้นที่หมดแล้วนะครับ ห้องของนายก๊อตวันนี้ปิด
เงียบไม่มีใครอยู่นะครับคุณภูริพัฒน์
ไปดูที่ตึกสามนะฮะเป็นตึกของผู้ตาย
ระหว่างทางเนี่ยยังพบคราบเลือดของผู้ตายหยดตามทางเดินเป็นจำนวนมาก
ห้องของผู้ตายวันนี้ก็ไม่มีใครอยู่เช่นกัน
เพราะเจ้าของห้องก็เสียชีวิตแล้ว
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเมื่อคืนนี้เขาจอดรถอยู่ตรงแถวแถวถังขยะนั่นแหละ
จุดเกิดเหตุในกล้องวงจรปิดนี่ฮะ
แล้วก็เห็นเขาวิ่งไล่แทงกันมาจากสนามย่า
ตอนนั้นก็ตกใจ กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยด้วยก็เลยรีบปิดไฟรถทันที
เดี๋ยวจะมีคนรู้ว่าเขาเห็นอยู่
เห็นเขาไล่แทงกันสองคนเนี่ยก่อนจะมีผู้ชายอีกสองคน
ที่ขี่จักรยานยนต์ตามมาแล้วมีผู้หญิงอีกสองคนด้วยนะครับ ซึ่งคาดว่าฝ่ายผู้หญิงน่าจะตามมาห้ามมากกว่า ส่วนเพื่อน
เขาจะขายน้ำต้มใบกระท่อมด้วย ขายอยู่ที่ริมถนนข้างตึกนี่แหละ
ส่วนที่อาคารแห่งนี้เนี่ยนะฮะหรือว่าอาคารอื่นๆในพื้นที่เคหะอเงิน คนที่
ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าไม่มีใครอยากจะยุ่งสูงสิงกับนาย
ก๊อตมากนักเพราะว่าตั้งแต่อยู่ที่นี่กันมาหลายสิบปีเนี่ย
ในก๊อตเขาชอบทำตัวเป็นขาใหญ่อันทภาณไปทั่ว ขนาดลูกเมียเนี่ย
ยังถูกเขาดุด่าเป็นประจำเวลาเพื่อนข้างห้องชะโงกมาดู
ที่เห็นห้องในก๊อตเนี่ยเขาเสียงดังดุดาทะเลาะถกเถียงอะไรกัน
เพื่อนบ้านก็จะถูกในก๊อตเนี่ยด่าไปด้วย เมื่อคืนที่ผ่านมา ค่ะ
ได้ยินเสียงดังโหกเวกโวยวาย เสียงที่ได้ยิน ก็คือเสียงของคนบอกว่า
มาขโมยของกูทำไมแล้วก็วิ่งไล่แทงกันลงไปจากตึก
ซึ่งตอนนั้นไม่กล้าออกมาดู เพราะว่ากลัวมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ยายก็ไม่ออกมาตอนเช้าเลย
ยายก็ไม่กล้าออกมาเวลาเขาทะเลาะกัน
ออกมาเขาจะด่าพวกใหญ่
ส่วนเพื่อนข้างห้องของนายสมเกียจผู้ตายนะครับ

แล้วได้ยินเสียงตะโกนด่ากันที่หน้าตึก
ก่อนที่คนตายจะวิ่งกลับขึ้นมาบนห้อง
ตัวของผู้ตายเองเขาก็รู้จักดีนะฮะ

ยังทักผู้ตายอยู่ว่าทำไมเอ๊ะวันนี้ทำไมตาแดงจัง
ผู้ตายบอกว่าไปขับรถตากลมมาก็เลยตาแดง
เรื่องที่เกิดขึ้นเขาไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะฮะ
เพราะว่าตัวของคนตายเองเนี่ย
เขาก็ยังเอาลูกของคนก่อเหตุคือในก๊อตมาเลี้ยงให้บ่อยๆเพราะว่าถือว่าเป็นหลานของตัวเองเนื่องจากเป็นหลานเมียนะฮะเป็นลูกของเป็นลูกของเมียในก๊อตเป็นหลานของ ของเนี่ยเมียในก๊อตเนี่ย
ซึ่งก็ยังถามอยู่เลยว่าทำไมพ่อของเด็กเนี่ยไม่มาแถวนี้บ้างเลย
ซึ่งคนตายเขาบอกว่าพ่อเด็กไม่มาหรอกเพราะว่าทะเลาะกับผู้ตายอยู่
เขาก็เลี้ยงลูกคนที่แทงเนี่ยนะมันเป็นหลานเมีย
ก็ว่าเออพ่อมันทำไมไม่มาทางนี้ถามเขา
เขาบอกมันไม่มาหรอกมันไม่ทะเลาะกันกับผม
เขาพูดอย่างนี้ก็ไม่คิดว่าเขาจะ
แต่ไอ้นี่มันติดยา มันไปหาเขา
ที่ตายมันติดยาอีก เออไม่คิดว่าเขาจะฆ่ากันขนาดนั้น แต่เมื่อคืนเราก็ไม่คิดว่ามันจะมา
ของตึกนะครับคือลุงอีทนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้ห้องของนายก๊อตเคยถูกงัดมารอบนึงนะฮะ

เหมือนกับเมื่อคืนนี้ในก๊อตเขาก็ซุ่มรอดักอยู่ดูอยู่นะครับ
ที่เป็นญาติกันแต่ในก๊อตก็เอามีดเนี่ยมาไล่แทงเขาจนเสียชีวิต
เนื่องจากก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็มีเรื่องบาดหมางใจกันมาก่อนอยู่แล้ว
ตามรายงานบางข่าวบอกตัวของผู้ตายเองชอบไปขโมยน้ำต้ม
น้ำต้มใบกระท่อมของในก๊อตนะฮะเรื่องทางคดีพันตำรวจโทวีระงามเลิศ
รองภูมิกับการสอบสวนสนคันนายาวเจ้าของพื้นที่นะครับ
บอกว่าในก๊อตคนก่อเหตุตอนนี้ถูกคุมตัวได้แล้วนะครับ
อยู่ในห้องคุมขังของโรงพักสอนอคันนายาวนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ซึ่งตำรวจไม่ปักใจเชื่อคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุ
ที่บอกว่าผู้ตายเนี่ยงัดห้องเขาเข้าไปในห้องเขาก่อน
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่าง
แล้วก็สอบสวนขยายผลอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แต่ที่แน่เนี่ยถูกแจ้งข้อหาไว้แล้ว
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายครับ
ปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม